ไปดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
ช้างป่าตกมันค่ะอารวาส
แล้วปรากฏว่าไปทำร้ายไปเหยียบชาวบ้าน
ออกไปกรีดยางนะคะคือตามรายงานข่าวเนี่ยร่างแหลกเลยนะคะ เออชิ้นส่วนกระจัดกระจายเลยนะคะ กลายเป็น ว่า ค่ะเนี่ยค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ ครับ ส่วนญาติผู้ เสียชีวิตนะฮะ
ก็เลยทำให้พันธุ์ตำรวจเอกกุญชาติกุญชัย

เหตุการณ์ช้างป่าเหยียบชาวบ้านจนกระทั่งเสียชีวิตนะคะ
ในขณะที่ชาวบ้านออกไปกรีดยางพารา
จุดเกิดเหตุก็คือภายในสวนยางพารามพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลธาตุทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
ร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือคุณทุเรียนสุวรรณเชษอายุห้าสิบสี่ปีนะคะ
เป็นชาวบ้านอำเภอน้องใหญ่จังหวัดชนบุรี
สภาพเนี่ยคุณแหลกละเอียดเลยนะคะ
ชิ้นส่วนแขนขาฉีกขาดกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
แน่นอนว่าทั้งกู้ภัยทั้งเจ้าหน้าที่
ทั้งตำรวจชาวบ้านต่างเนี่ยพอไปเห็นโอ้
บอกว่าสลดใจมากแล้วก็หวาดกลัว
กับสิ่งที่ชาวบ้านคนนี้ได้เจอนะคะ
แล้วจะบอกว่านี่นับเป็นรายที่สามติดแล้วนะคะ
ภายในรอบยี่สิบวันที่เสียชีวิตจากการที่
ถูกช้างป่าทำร้ายร่างกายค่ะ

ซึ่งไปเก็บน้ำยางด้วยกันแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์
ถึงกับเขาสุดเมื่อสักครู่นั่นแหละค่ะ
ร้องไห้ไม่สามารถช่วยชีวิตภรรยาไว้ได้

คุณสุนีรัฐทองแย้มอายุสามสิบห้าปีท่านนี้
ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ตายเล่าบอกว่า
แม่กับพ่อเข้าไปกรีดยางในช่วงคืนที่ผ่านมา
พอเช้ามืดวันนี้ก็เข้าไปจะไปเก็บน้ำยาง
ระหว่างนั้นพ่อไปเจอกับช้างตัวใหญ่
แต่คนที่เป็นแม่มองไม่เห็นกำลังหันหลัง
น้ำยางอยู่ก็เลยถูกช้างเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ส่วนพ่อวิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือ
แต่ก็ตามคนกลับไปช่วยแม่ได้ไม่ทันนะคะ
แม่ก็เลยเสียชีวิตในสภาพที่สุดสลดค่ะ
คาดว่าเป็นช้างตัวเดียวกันกับที่เคยเข้ามาบริเวณนี้
ชาวบ้านก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยนี่คลิปนี้ค่ะ
ช้างตัวนี้แหละคาดว่าน่าจะเป็นช้างตัวเดียวกับครั้งก่อน
เคยไล่ทำร้ายคนที่เป็นพ่อมาก่อนนะคะ

เกรงว่าคนในบ้านจะตกใจกลัว
แต่ก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดซ้ำสองนะคะ

นายสมจิตหาผลสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเทศบาลบ่อทองบอกว่า
ขณะนี้กำลังขับรถไปตามเส้นทาง
ที่เห็นว่าช้างเนี่ยกำลังข้ามถนนแล้วก็ไปพบกับลูกสาวของคนตายนะคะ
บอกว่า แล้วลูกสาวของผู้ตายมาบอกว่าแม่ถูกช้างทำร้ายร่างกาย
ก็เลยมั่นใจว่าน่าจะเป็นช้างตัวเดียวกัน
เพิ่งจะเดินข้ามถนนไปมีลักษณะเหมือนตกมันนะคะ
หลังจากนี้ก็จะนำเรื่องดังกล่าวหารือเพื่อหามาตรการป้องกัน
ไม่ให้เกิดเหตุสลดซ้ำรอยเกิดขึ้นอีกค่ะ